ส่วนข่าวนี้งูเหลือมใจร้ายจัง
เลื้อยเข้ามาในบ้านพักของผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
แล้วก็มารัดแมวที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยตายคาบ้านเลยนะคะ
เนี่ยค่ะแบบนี้คุณผู้ชมยังห้อยตรงเตงกับฝาผนังบ้านอยู่เลยเนี่ยนะคะ
ช็อกจากเมื่อคืนไม่หายขอโทษที่พ่อกลับไปช่วยไม่ทัน
ขอบคุณที่รับแทนพ่อถ้าพ่อนอนอยู่ที่บ้าน
อาจจะเป็นพ่อเองที่โดน อวสารบ้านหลังนี้เลิกอยู่
ก็มันเป็นภาพที่สะเทือนใจจริงนะโดยเฉพาะคนที่รักแมว
หลายคนเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็บอกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ถ้าเป็นเราเข้าไปเจอแบบนี้เราตกใจกลัวนะ
เพราะว่างูตัวใหญ่มากคุณผู้ชม
บางคนที่เป็นคนรักแมวเหมือนกันเนี่ยก็เข้ามาแสดงความไว้อาลัยกับแมวน้อยตัวนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าขอให้มันไปเกิดใหม่ในพบภูมิที่ดีนะ
บางคนก็บอกว่าเสียดายนะเนี่ยคุณผู้ชมแมวตัวนี้ค่ะ
เสียดายแทนเจ้าของแมวเพราะว่าแมวตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แมวธรรมดานะคะ
แต่เป็นแมวมงคลหนึ่งในสิบเจ็ดแมวไทยมงคล
ตัวนี้เป็นแมวไทยพันวิเชียนมาตร
เชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าใครได้ครอบครองใครได้เลี้ยงดู
ก็จะนำโชคลาภมาสู่คนที่เลี้ยงดู
ลักษณะดีตาสีฟ้าด้วยนะครับ